คุณผู้ชมครับเราดูปฏิบัติการตลอดทั้งวัน
เมื่อวานนี้กันหน่อยย้อนดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ซึ่งเมื่อวานี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ
แล้วก็สามผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติ
ขุนน้ำนางนอนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เคยเข้าไปสำรวจ
ได้เดินเท้าสำรวจบริเวณพื้นที่ด้านขวาของดอยผาหมีแล้วนะครับ
เพื่อหาโพรงหรือว่าปล่องเชื่อมเข้าไปยังถ้ำหลวง
เพื่อโรยตัวจากผาหมีเข้าไปช่วยเหลือนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีการพยายามค้นหาอีกด้านหนึ่ง
คือฝั่งซ้ายตอนนี้ฝั่งขวาและนี่ครับคุณผู้ชม
เมื่อวานพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาไลฟ์สดด้วย
ตอนที่ไปเจออันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรดีคุณ
เพราะธรรมดาที่เจอมันเจอเป็นเหมือนปล่องใช่ไหม

อันนี้เป็นโพรงที่เป็นหน้าผา
คืออย่างนี้เมื่อวานเนี่ยภาพนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยเขา
ท่านไลฟ์ไลฟ์ก็บอกว่าตอนนี้เจอโพรงที่อยู่เป็นหน้าผา
ความชันคือ เก้าสิบ องศาเลย
จะปีนกันเข้าไปยังไงต้องให้สำรวจตรวจสอบยังไง
หรือจะให้เจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวลงมาแบบนี้
หรือจะต้องปีนขึ้นไปล้วนยากลำบากทั้งสิ้น
ก็ใช้วิธีการใช้โดรนคุณพยายามบินเข้าไป
บินขึ้นไปเพื่อจะสำรวจเจ้าโพรงที่อยู่สูงหน้าผาชันเนี่ย

ก็พบว่าโพรงมีความยาวประมาณสามเมตร
ความกว้างก็ประมาณ
คำนวณไม่ได้แต่อาจจะไม่เกินหนึ่งเมตร
ก็ต้องดูว่าเจ้าโพรงนี้มันจะไปโผล่ที่ไหน

นี่ฮะคือนอกจากปล่องแล้วนะครับเราก็เจอโพรงแบบนี้
แต่กำลังดูว่าจะปฏิบัติการกันยังไงนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าเช้านี้ต้องเกาะติด
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ท่านวิราชัยก็มีการโฟนอิน

อีกจุดหนึ่งคือเป็นปล่องที่ลงไปได้ ยี่สิบสอง เมตรค่ะ
แล้วทีนี้พอลองทิ้งของลงไปปรากฏว่าเสียงมันกล้อง
เสียงมันกล้องเนี่ยแปลว่าตรงนั้นมันยังไม่ตันคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีการใช้ปฏิบัติการ

เพื่อย่นระยะเวลาในการเดินเท้า
เพราะว่าถ้าเกิดเดินเท้าเนี่ยสองชั่วโมงนะ
จะขึ้นไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่คือติดกล้องไปด้วย
แสงสว่างไปด้วยแล้วก็เตรียมเชือกโรยตัวไปด้วย

มันลึกประมาณหกสิบเมตรแล้วก็ทะลุถ้ำได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูต่อนะคะ

ทั้งโพรงแล้วก็ทั้งปล่อง

เป็นผู้นำทีมในการค้นหา

ไปเจอตอนประมาณสักสามโมงสี่โมงก็ช่วงเย็นแล้วล่ะครับ

ส่วนเมื่อวานพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี

ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

แล้วก็เข้าไปประชุมร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
โดยบอกว่าปัญหาการทำงานของเจ้าหน้าที่
ยังคงเป็นเรื่องของฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
และน้ำในถ้ำที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานี้แหละครับ
ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งของการทำงานของหน่วยซิล
ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายได้
ส่วนเครื่องสูบน้ำก็ต้องหยุดชั่วคราว
เพื่อเดินสายไฟให้เป็นระเบียบมากขึ้น
ส่วนแนวทางการเจาะผนังถ้ำ
คือเมื่อวานนี้นะคุณมีทางด้านของวิศวกร

เสนอให้เจาะด้านข้างของถ้ำ
เพื่อค้นหาผู้สูญหายไหม
ก็ได้มีการหาบรือกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยถึงประเด็นนี้ด้วยนะฮะ
เรามีแผนที่จะทำจากผู้รู้
ผู้รู้เคยมาขุดตรงนี้ยังก็ยังไม่มีใครเคยขุด

ต่อไปคนที่พูดกับท่านก็จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะ
หรือผู้ว่าการจังหวัดที่จะอธิบายท่าน นะครับ ว่าจะทำอะไรยังไงมีความคืบหน้าอย่างไร
แล้วเขาก็จะปรับแผนไปตามสถานการณ์นะครับ